สวัสดีครับ ผมโตปีหนึ่งจากคณะรัฐศาสตร์ครับ

ที่คิดว่ามหาลัยหลายๆที่ไม่น่าจะมีนะครับ
หลักการง่ายๆนะครับ ให้มือของเราอยู่เหนือหัวตลอดเวลา ใช้ปลายเท้าในการจิกตัวขึ้น ให้แขนเป็นแค่ตัวประคองพอให้แรงที่ส่งขึ้นไปมาจากขาของเรา ครับ
จริงๆผมก็ไม่ค่อยได้มาปีนบ่อยนะครับกิจกรรมเนี้ย
แต่ที่ผมสังเกตวันนี้คือ เวลาที่เราได้มองกลับไปข้างหลังเนี่ยมันก็เป็นมุมที่สวยดีเหมือนกันนะครับ ได้เห็นบรรยากาศของมหาวิทยาลัยตัวเอง ซึ่งเป็นมุมที่ผมเชื่อว่าน้อยคนจะได้เห็นครับ ถ้ายิ่งสูงขึ้นมาอีกล่ะ โห กว้างขวางเอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ยมหาวิทยาลัยของผมอะ
มีกิจกรรมอะไรดีๆของมหาลัยก็แนะนำกันเข้ามาได้นะครับ